อีกเรื่องหนึ่งที่จะเอาให้คุณผู้ชมดูค่ะ

ทำไมขี่มอเตอร์ไซค์มาเฉียวรถมอเตอร์ไซค์จนตกแม่น้ำเจ้าพญา
แล้วทำไมถึงทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มีหลักฐานด้วยชัดเลยคุณผู้ชม
นี่เป็นพนักงานจดบินค่าไฟ ใช่
ใช่ค่ะแล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้น

ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคุณผู้ชมดูจังหวะนี้
รถมอเตอร์ไซค์ตกลงไปแล้วค่ะ แต่จริง

แลขวาอยู่แต่ก็ขี่ไปเลย ไปเลย
พนักงานจดบินค่าไฟเนี่ยนะ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยมันเป็นหลักฐานแบบมัดตัวได้เลย
คนที่เขาเสียหายเนี่ยคือนายจักริดสายสวรรค์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
ก็เอาคลิปไปแจ้งความกับตำรวจสพรัฐนาธิเบศ
บอกคุณตำรวจคุณตำรวจดูคลิปนี้หน่อย
นี่ดูสิพนักงานจดบินค่าไฟเนี่ย

รถผมเนี่ยจอดดีอยู่บนทางเดินตกลงไปในแม่น้ำเลย
แล้วเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบหนีไปเลย

บอกว่าบ้านผมอยู่ในชุมชนสุเหล่าตลาดขวัญ
ที่ซอยนนทบุรีสิบเอ็ดอำเภอเมืองนนทบุรี
ชุมชนตรงนี้ค่ะจะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่แล้ว
พอตัวคุณจักริดเนี่ยกลับมาจากขายของตอนกลางดึกเนี่ย

คุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมมันเป็นสะพานปูน

พอตอนเช้าตื่นมาเตรียมตัวจะขี่มอไซค์ไปขายของ
เอ้าไม่เห็นแล้วมอไซค์หายไปไหนเนี่ย

เออพอไปดูกล้องวงจรปิดไปขอเพื่อนบ้าน
ดูมุมกล้องมันเห็นพอดีค่ะ

ตกอยู่ในแม่น้ำตกลงไปแล้ว
ทีนี้ค่ะพนักงานคนที่เขาเฉียวมอเตอร์ไซค์จนตกเนี่ยนะ

แทนที่จะเออไปบอกว่าเออรู้จักเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ไหม
ช่วยไปบอกหน่อยผมเฉียวมอเตอร์ไซค์เขาตกเปล่าเลย
ว่าแสดงความรับผิดชอบนี้เก็บเงียบอยู่คนเดียวเลย

เห็นชัดแบบนี้ฟังผู้เสียหายค่ะ

เขาเขาไม่มีความรับผิดชอบเลยครับผม
ผมว่ารถก็ผมก็รักอะครับเพราะว่า

อยากฝากบอกอะไรถึงคนที่ชนรถเราตกน้ำ ก็
ก็อยากฝากบอกเขาว่าถ้าเกิด เขาเขาทำเขาเขาต้องกล้ารับผิดชอบหน่อยครับ

แม่เนี่ยเจ้าของรถบอกว่าแหมคนทำเนี่ยเก็บเงียบเลย
แล้วก็คงคิดว่าปล่อยให้มันจมไปกับน้ำแบบเงียบเนี่ยเหรอ?
ให้มันจมลงไปสุดใจปล่อยไว้ไม่ต้องเอาคืนแบบนี้ โอ้โห
คือจะบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะ
ทางพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเขาไปที่สำนักการไฟฟ้านครหลวงสาขาติวานนท์ค่ะ

พบว่าอ๋อเจ้าหน้าที่คนนี้ทำงานอยู่ที่สาขาติวานนท์

ไปถามเจ้าหน้าที่ในสาขานั้น

พนักงานคนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่สำนักงานนี้

ไอ้บินค่าไฟนั่นแหละ

ก็เลยพบว่าเอ้าพนักงานคนนี้

สาขาติวานนท์เขาถึงยอมรับ
แล้วก็เลยประสานให้เจ้าหน้าที่คนนี้

ผู้เสียหายเขาบอกว่าเมื่อวานนี้
พนักงานคนที่จดบินเนี่ยเขาโทรศัพท์มาคุยกับผมแล้ว

แล้วก็บอกว่าให้ผมไปถอนแจ้งความได้ไหม

บอกว่าต้องรอให้มาจ่ายค่าซ่อมรถผมก่อน

แล้ววันนี้ค่ะเอารถมอเตอร์ไซคันนี้

มันจมน้ำดูสิไฟหน้าตายและตายละน้ำอยู่ในไฟเต็มไปหมดเลย อะเนี่ยค่ะเดี๋ยวรอดูประเมินค่าซ่อมก่อนนะคะ อืม